พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งบอกเลยนะพักหลังเนี้ย

หลายคนเมาส์ไปวงแตกหรือเปล่า
นะคะแล้วก็เรื่องเมียน้อย
พี่จะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากกันดีกว่านะคะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าข่าวลือแก๊งแตกเนี่ยมันมีมาพักนึงแล้ว
เพราะว่าช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องรายการ
หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนี่แหละที่เขาทำด้วยกัน
ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบก็ตามยุคตามสมัยนะคุณผู้ชม

อาจจะหมดยุคของพี่ทั้งสามคนแล้วหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะทั้งพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งนะคะ
ก็แท็กทีมกันมาทีเดียวพร้อมกันเลยสามคน

ยืนยันเลยว่าความสัมพันธ์พี่น้องของทั้งสามคน

ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานนะคะแต่ว่ามันเหมือนพี่น้องกันจริงไปแล้ว
คอยถามถ่ายเรื่องราวชีวิตกันอยู่เสมอ
แล้วก็ยิ่งตอนนี้นะเริ่มมีหลานเป็นของตัวเองกันหมดแล้ว
ก็ถามถ่ายกันถึงเรื่องหลานด้วยค่ะแหมน่ารักทีเดียวนะคะ
บางช่วงบางตอนในคลิปนี้ค่ะถามพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ย
ว่าถ้าวันหนึ่งนะพี่ไม่มีแก๊งสามชาติแล้วเนี่ย
คิดไหมคิดว่าจะมีใครมาแทนคาแรคเตอร์ของพี่ทั้งสามคนได้หรือเปล่า
คำตอบที่ได้ก็คือตอบแทบจะพร้อมกันเลยนะว่า
ไม่มีไม่มีใครมาแทนได้หรอก
รวมไปถึงเรื่องที่อำกันหนักหนานะคะ
ตลกเนี่ยทำไมชอบนอกใจเมีย
แก๊งนี้เนี่ยก็วีรกรรมเยอะเหมือนกันนะคะ

แล้วเราอยู่อยู่อยู่ด้วยกัน ออกตัวดิ
ครอบครัวบางครอบครัวเขามีสามวันดีสี่วันไข้

ธรรมชาติ แค่นั้นเอง คือ ต้องบอกบอกเลยว่า
เขาทะเลาะกันบ่อยมากแต่ทะเลาะกันเรื่องอะไรหรือเปล่า

คือถ้าถ้าถ้าจะให้พูดตามความเป็นจริงเนี่ย

แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวล

รถตู้ลุงเนี่ยมันปรับเบาะมันนอนได้เลย
ไอ้หนุ่มก็พาใครมาที่คนคนใต้ที่มันมี อยู่หลังบ่อใช่ป่ะ

พาใครมานะที่ว่ายาวีอะไรอะ
Reception ที่อยู่กรุงธนที่ชื่ออีสาวที่มาไปด้วย
ยี่สิบกว่าปียังจำ เอาล่ะความลับเปิดเผย

แต่ว่าใดก็ทั้งสิ้นนะคือเรื่องเนี่ยมันผ่านมาแล้ว
ปัจจุบันนี้ก็รักครอบครัวนะคะ
แล้วก็นี่รักลูกดูแลหลาน

เขาบอกว่าคนเสี่ยงสูงมักจะมีพิรุษ